ใช่ค่ะคือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปเจอศพ
พร้อมกับรถพ่วงอยู่ในคลองคือสภาพศพเนี่ยเป็นโครงกระดูกแล้ว
สันนิษฐานเบื้องต้นคือน่าจะเสียชีวิตมาสามเดือน
ตำรวจไล่สืบหาไปจนรู้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางศพ
มีผู้ต้องหาประมาณสามคนคือไล่จับได้ทีละคน
จุดเริ่มต้นเนี่ยมีคนงานในแคมป์คนงานก่อสร้างที่วังจันทร์ระยอง อ่า
ข่มขู่แล้วก็ทำร้าย แล้วมีเด็กหนุ่มในแคมป์คนหนึ่งไปด้วย ค่ะ
กับคนที่ไปแจ้งความ บอกกับตำรวจบอก ค่ะ
เขาเคยฆ่าคนตายแล้วเอาศพไปทิ้งหมกคลองตั้งเมื่อสามเดือนก่อนด้วย
นี่คือจุดเริ่มต้น ตำรวจไปตรวจไปตรวจคลองนั้นเจอโครงกระดูกจริง
ค่ะ มีแม่คนนึงเขาบอกกับทางกระจกเงา
ช่วยตามหาลูกชายเป็นพลทหารหายจากค่ายทหาร
ชื่อ ชื่อนิวเหมือนกันด้วย พลทหารนิว

แต่คนงานเหล่านี้คือในบอยในปุ๊ในดอนเนี่ย
ที่ก่อเหตุเนี่ยที่คนงานเขาบอกอะนะ ค่ะ

ก็เลยไล่ไล่ไล่จับกันมาจับทีละคนทีละคนทีละคน
จนเมื่อวานเพิ่งได้ตัวในบอย บอยเป็นคนสุดท้าย
วันนี้ครบสามคนแล้วที่ได้ตัว วันนี้ตำรวจเลยพาไปทำแผนเลยนะคะ
คำถามที่คนอยากรู้คือหนึ่งฆ่ากันจริงไหมสอง
คนที่ถูกฆ่าคือพลทหารนิวที่แม่ตามหาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เช้าเลยค่ะสามคนบอยดอนปุ๊นะคะถูกคุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพครับเขาสามคนยอมรับสารภาพว่า
เขาร่วมกันฆ่าจริงแล้วร่วมกันฆ่านิวจริง

ที่ทำผิดไปนะครับ เราตั้งใจไหมคะ ถ้าเราตั้งใจไหม
ไม่ได้ตั้งใจครับคือแบบว่าความเมาด้วยมันอืมใครเป็นคนต้นคิดคะ
ว่าจะต้องทำแบบนี้ มันตอนนั้นช่วงจังหวะนั้นไม่ค่อยได้คิดอะครับ ค่ะ
ตอนนั้นมันชั่ววูบเหรอครับที่เขาพูดไม่ดีหรืออะไร
ก็มีเรื่องปากเสียงกันอย่างนี้ครับเรื่องอะไรอะครับที่ทะเลาะกัน
อืมคือพูดง่ายคือพูดไม่ลงรอยกันครับผม
ใครเริ่มลงมือก่อนนะครับตอนนั้นใครแบบทะเลาะกับใครก่อนครับ
คนคนสายคนตายเนี่ยครับ เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะ ครับเพิ่งรู้จัก
สรุป

พอมีงานทำไหม สรุปแล้วไม่ใช่พลทหารนิวใช่ไหมคะ ยืนยันนะ ไม่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยืนยันนะ
คนยืนยันว่าคนตายชื่อนิวจริงแต่ไม่ใช่พลทหารนิวที่แม่ตามหา
ตกงานเลยพามาทำงานที่แคมป์คนงาน
มาวันแรกตั้งวงดื่มเหล้ากันฆ่าเขาตายเลยฆ่ากันเลย
เรื่องราวเป็นยังไงไล่ไปดูตามแต่ละจุดที่พาไปทำแผน
จุดแรกคือแคมป์คนงานเกาะสร้างในพื้นที่โรงเรียนบ้านพลงตาเอี่ยมนะคะที่อำเภอวังจันทร์
จุดนี้เขาบอกว่าก็ชวนกันมาดื่มเหล้าที่แคมป์แล้วก็เมา

อนก็ต่อยไป คนตายก็ต่อยกลับแล้วก็ถีบดอน
คว้าไม้ไล่ตีคนตายตีเข้าที่หัวไปสามครั้ง
หลังจากนั้นค่ะบอยปุ๊ดอนรุมกระทืบผู้ตายจนเขานิ่งไป

หลังจากนั้นเป็นจุดที่ทุกคนช่วยกันขนร่างคนตายใส่รถเข็นพ่วง
กับมอเตอร์ไซค์ไปทิ้งที่จุดพบศพ
ซึ่งระหว่างทำแผนนี่ไม่ได้มีแค่ตำรวจกับผู้ต้องหานะ
คนงานในแคมป์เขาก็มาดูการทำแผนกันอะชาวบงชาวบ้านก็มา
ตำรวจคุมตัวดอนกับบอยที่อ้างว่าเป็นสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงรถเข็น

เขาบอกว่าขี่รถเข้าไปในป่ารกร้าง

แล้วก็ช่วยกันเข็นรถเข็นที่มีร่างของคนตายไปทิ้งลงคลองเพื่ออำพราง
เบื้องต้นวันนี้เนี่ยตำรวจสพวังจันทร์เอากางเกงยีน
็อกเซอร์นาฬิกาข้อมือแล้วก็โครงกระดูกของคนตายที่ตรวจพบ
ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วให้ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลนะคะ
จะได้รู้ว่าคนตายคือใครกันแน่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เชื่อคำให้การนะ
ก็ให้น้ำหนักไปว่าคนตายน่าจะชื่อนิวแต่ไม่ใช่พลทหารนิว
ตอนนี้ถึงจะจับจุมทั้งสามคนได้ครบแล้วเนี่ยแต่ก็มีการสอบสวนกันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ
เขาบอกว่าค่อนข้างเนี่ยชัดเจนจริงว่าคนตายไม่น่าใช่พลทหารนิวค่ะ
ทั้งสามคนบอยปุ๊ดอนนะคะโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจสพวังจันทร์จะคุมตัวไปฝากขังค่ะ
ครับตอนนี้กำลังรอผลตรวจดีเอนเอ

ระหว่างคุณแม่ของพลทหารนิวกับโครงกระดูกนะฮะ

ถ้าผลออกมาคาดว่าอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ถ้าไม่ใช่พลทหารนิวจริง ก็ต้องไปหาพลทหารนิวกันใหม่
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มว่าโครงกระดูกนั้นคือนิวไหน

ท่านผู้ชมครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวสามคนนี้มีใครนะบอยดอนปุ๊

แล้วรู้เห็นเป็นใจร่วมก่อเหตุหรือเปล่าหายไปไหน
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปดูที่บอร์ดของสพวังจันทร์จังหวัดระยองเจ้าของคดีนะฮะ
ไม่มีชื่ออรไทยเหล่าแสงสีอายุสี่สิบสองแฟนของบอยเลย

เพราะตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานนะครับในเรื่องนี้

พบว่าอรไทยเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูล
แล้วก็พบว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆ่าและอำพลางศพ ค่ะ
คุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับอรไทยนะฮะ
เธอบอกว่าตอนที่บอยถูกจับเนี่ย
ตอนนั้นไปอยู่ที่สวนที่จันทบุรีกันไปทำงานในแคมป์คนงานที่นั่น

เธอเองยังไม่เชื่อเลยว่าบอยเนี่ยจะไปฆ่าคนได้
รับว่าตอนที่รู้ว่าบอยเนี่ยไปก่อเหตุแล้วตำรวจมาจับตัวก็เสียใจ
แต่ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุบอยไม่ได้คิดหนี
ที่ไปจันทร์เนี่ยคือจะไปเริ่มชีวิตใหม่กัน

เธอเนี่ยมีสามีอยู่สะแก้วเธอขอเลิกไปแล้วแล้วมาเจอบอย
ตอนมาทำงานที่แคมป์คนงานที่วังจันทร์ระยอง
สามีจะมาตามเธอก็ไม่อยากจะไปอยู่กับสามีอีก
ก็เลยหนีไปที่วังจันทร์ไปที่จันทบุรีเพื่อไปทำงานที่นั่น
สุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องตรงนี้ซ้อนขึ้นมา
คนก็เลยคิดว่าเธอเนี่ยหนีกับบอย
ความจริงแล้วไม่ใช่เธอไม่ เกี่ยวข้องกับคดีเลย ค่ะ จ้ะ ระหว่างที่เขาอยู่กับพี่เขาไม่ได้รู้สึกผิดหรืออะไรเลยเหรอ ผิดจ้ะบอยบอกจ้ะบอยบอกคืนที่สองบอยบอกเจ้าโทรบอกตำรวจจ้ะให้มาจับข่อย นี่ก็เลยบอกว่าบ่ได้บ่ได้ร้องก็บอกว่าขอเวลาเงินออกมาที่นึงจะได้ดูน้ำกันนานๆแล้วบอยเขาก็มาใช้

ทางฝั่งบ้านที่สะแก้วบ้านของอดีตสามีของคุณอรไทย
ก็เป็นห่วงว่าจะถูกในบอยฆ่าอำพลางไปแล้วหรือเปล่า
ซึ่งพอเจอเมื่อวานนี้สามีของอรไทยบอกฝากบอกว่ายังรักอยู่นะ

แต่วันนี้อรไทยบอกกับคุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ

จะรอบอยออกมาจากเรือนจำครับ อ๋อ แล้วบอยเป็นคนยังไงมั่งที่เราอยู่กับเขามาเนี่ย บอยเป็นคนขี้หึง จ้ะ นิสัยดีดูแลดีทำให้ทุกอย่าง อืม นิสัยดีไหม รักบอยไหมพี่ รักไม่รักจะหนีตามเข้าไปเลย เมื่อคืนก็พูด
กับนายตรงว่าขอเข้าไปนอนกอดตะคืนได้ไหมนายบอกไม่ได้ผิดกฎ จ้ะ อยากบอกอะไรกับพี่บอยไหมฮะถ้าตอนนี้เราจะไม่ได้คุยกันอีกเลย ก็รักเขามากค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยมีพี่สาวของบอยชื่อป้าแว่น
แกบอกว่าอรไทยเนี่ยโอ้โหเห็นเหตุการณ์หมดเลย
ตอนที่บอยเนี่ยทำร้ายนิวจนตายนะ

อรไทยยืนยันกับเราว่าไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เคยพูดกับใครด้วยว่าบอยเนี่ยทำอย่างนั้นอย่างนี้
มีแต่ป้าแว่นพี่สาวบอยนี่แหละนี่ฮะป้าแว่น
นี่ไปบอกว่าบอยเนี่ยฆ่าคนจนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันที่โรงพักนะฮะ

เพราะว่าป้าแว่นก็มาเยี่ยมน้องชาย
อรไทยเขาก็มาเยี่ยมแฟนของเขาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็โทษกันว่าใครบอกใครไม่บอกใครยังไง

ความจริงเรื่องอย่างนี้เนี่ยใครรู้ก็ต้องบอกนะฮะ

สงสัยว่าเอ๊ะพี่ชายของในบอยเนี่ย

ไปทำงานอยู่ที่นั่นเหมือนกับไปฝากเขาทำงานที่สวนในจันทบุรี ค่ะ
ในแอลคำมุงคุณนะเป็นพี่ชายของในบอยนะฮะ
บอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
เพราะว่าบอยเนี่ยเป็นน้องชายคนสุดท้องของเขานะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีเขาไม่ได้ช่วยเหลือหรือว่าหาที่หลบซ่อนให้
เพราะบอยเนี่ยตอนนั้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยมาพักด้วยสักสัปดาห์นึงนะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะมาทำงานที่จันทบุรีเนี่ย
เขาก็เหมือนกับติดต่อแต่ตัวเขาก็ไม่สะดวกตอนนั้นนะ
ก็เลยบอกให้บอยเนี่ยไปทำงานแล้วก็เก็บเงินมาเองถ้าเกิดจะไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ แต่ว่าในส่วนของทางญาติหรือทางเราเนี่ยพี่ชายเรายืนยันว่าเราไม่ได้ให้การช่วยเหลือ ใช่ครับ ถ้าเจอผมก็จะโทรเอาเจ้าหน้าที่มาล้อมทันทีเลย สำหรับผมนะ ครับ
เขาบอกเขาไม่เคยเจอเลยถ้าเจอยังไงก็บอกเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว

บ้านเกิดของ พลทหารนิววัยยี่สิบเอ็ดปีใช่ครับ
ชื่อจริงชื่อพนาเบนเจวรที่ญาติเนี่ยตามหาตัวอยู่
ตอนนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยนี่ย่าของพลทหารนิวนะครับ
บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาสามคนบอกแล้วว่าไม่ใช่นิว
แต่ลึกย่าบอกย่ายังไม่เชื่อคำพูดของผู้ต้องหา
เชื่อว่าโครงกระดูกนั้นต้องเป็นหลานชาย
เพราะเสื้อผ้าที่เจอเนี่ยแล้วก็นาฬิกาด้วย
มันใกล้เคียงกับของหลานชายมาก

คาดว่าอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งผลน่าจะออกมา